จากอีสานไปต่อกันที่ภาคใต้กันบ้าง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ
เขาเดินทางไปเปิดคลินิกที่ภาคใต้
เพื่อสารฝันให้กับเด็กเยาวชน

ก็ที่นี่นะคะที่สนามฟุตบอล
การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส
ก็มีพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็นายโพยมชินวงศ์ค่ะรองเลขาธิการ
คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
แล้วก็มีซิโก้นี่แหละค่ะเปิดคลินิกฟุตบอล
ตามโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็มีนักเรียนและก็เยาวชนจาก หก โรงเรียนในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ทั้งยะลาปัตตานีสตูนสงขลาแล้วก็นราธิวาส
กว่า หนึ่งพัน คนที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
โดยวัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อจุดประกายให้นักกีฬา
ให้นักเรียนที่เก่งกีฬาแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์
ได้มีโอกาสต่อยอดการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น
ไต่เต้าถึงการเป็นนักเตะอาชีพด้วย
ก็เน้นไปที่เรื่องความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็การเล่นเป็นทีม
ซึ่งบอกด้วยนะคะว่านักเตะภาคใต้
ในภาคใต้มีเทคนิคการเล่นฟุตบอลที่ดี
แต่ว่ายังขาดประสบการณ์แล้วก็การฝึกฝนที่ถูกต้องค่ะ